เป็นเทศกาลปล่อยหมั่งกับป่านะครับ

แต่ชื่อเป็นภาษาไทยบ้านเรานะครับ
จะเป็นงานเทศกาลเขาวงกฎครับคุณผู้ชมครับ

ได้จัดแถลงข่าวการจัดงานประเพณีเขาวงกฎ

เพื่อสืบทอดประเพณีปลอยหมั่งกะป่านะครับ
หรือว่าประเพณีเขาวงกฎนะครับ

ได้นำเรื่องราวจากมหาเวชสันดรชาดก
ตอนที่พระเวชสันดรถูกในประเทศ
ออกจากเมืองไปบำเพ็ญบารมีในป่าเขาวงกฎ

นำอาหารและดอกไม้ทูบเทียนไปถวายนะครับ
แต่เส้นทางในเขาวงกฎสลับซับซ้อน

จึงจะเข้าไปทำบุญกับพระเวชสันดรได้
ชาวไทยใหญ่จึงจำลองเส้นทางเขาวงกฎมาไว้ในงาน
เข้าไปทำบุญที่อาสมพระเวชสันดรที่อยู่กลางได้นะครับ

ในทุกด้านและถือเป็นมงคลแห่งชีวิต
ส่วนใครที่สนใจจะไปร่วมในงานนี้ร่วมในประเพณีนี้นะครับ
ก็สามารถไปร่วมได้นะครับ
แล้วก็ในงานยังมีการประกวดธิดาชนเผ่า
การแสดงศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น
การประกวดรำนกรำโต
ประกวดกระทงเล็กกระทงใหญ่
วันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ที่วัดแม่ลาน้อยเหนือจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ก็ในช่วงของเทศกาลลอยกระทงพอดิบพอดีเลยล่ะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ช่วงนี้บรรยากาศดีด้วยไงคุณ
ขึ้นไปที่ภาคเหนือแบบนี้นะคะ
ก็ได้ไปสัมผัสกับเรื่องวัฒนธรรมประเพณีแบบนี้ด้วย

เพราะว่าถ้าใครที่จะสามารถผ่านเส้นทางเขาวงกฎไปได้

จะทำให้เกิดมงคลชีวิตในอนาคตต่อไปนะครับ
เขาก็เลยเป็นกุศโลบายในการจัดประเพณีขึ้นมา
แล้วก็สืบสารกันมาต่อเนื่องเลยนะครับ
ครับผมเป็นช่วงเทศกาลลอยกระทงพอดีนะครับ ใช่ครับ